ในการรำโนราจะมีลักษณะของการรำแบบเฉพาะอย่างที่โนราแต่ละคนจะต้องใช้ความสามารถในการรำ
การร้องการทำบทได้
เป็นการรำในโอกาสเฉพาะสำหรับการประชันโรงบ้าง
หรือการรำโรงครู เช่นการรำเพลงทับเพลงโทน
ถือเป็นการรำทำบทที่โนราจะได้อวดความสามารถในการตีความหมายของบทร้องให้เป็นท่ารำ
ที่จะต้องสัมพันธ์กันกับคำร้องและจะต้องให้กลมกลืนกับจังหวะและลีลาของดนตรีอีกด้วย
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน